ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่

เต้นเต็มที่เลยนะครับท่านแม่ลีลาท่านไม่เบาจริงๆ
ดูการเต้นแล้วก็สนุกสนานเป็นอย่างมากเต้นเต้นเต้นเต้นเต้น
ยกแข้งยกขายกเต็มที่ไปเลยชอบท่าไหนใส่เต็มที่
นี่แหละครับความสุขจริงๆสีสีสีวันนี้เป็นวันดีที่ต้องสี
ไม่ใช่บายสีสู่ขวัญนะครับแต่เพราะคันจึงต้องสี
น้องหมาก็คันน้องหมีก็คันพี่หมาก็สีพี่แกะยิ่งสี
น้องหมูน้องวัวสีกันหมดครับคันตรงไหนเก่าและสีไปด้วยกัน
เกิดเป็นเราต้องอดทนเพราะภาพที่อยู่ตรงหน้าบาดตาบาดใจ
เอาใจกันเข้าไปไม่เห็นเราอยู่ในสายตา
แล้วเราจะเป็นอยู่อย่างไรนี่ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
โชว์หน่อยโชว์หน่อยว่าพวกเรามีความสามารถไม่แพ้น้องหมาตัวใหญ่ๆ
วันนี้จะขอโชว์ทีมเวิร์กกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง
เอาน้องหมาพวกเราเตรียมตัวโชว์
บอกแล้วไงเราทำงานเป็นทีม
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ